หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้วค่ะ
มาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเทียล

รุณสวัสดิ์คุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียล
พฤหัสบดีแบบนี้เจอกันกับเฟื่องเช่นเคย
ก่อน เข้า ก่อนเข้าช่วงเฟื่องเมื่อกี้ยังบอกว่า ค่ะ
คนดูเยอะมากเมื่อกี้ สองพัน คนอะพอเฟื่องมาเหลือ พันห้าร้อย เลย

แต่เราก็ต้องมีโฆษณานะคุณผู้ชมนะไม่มีก็อยู่ไม่ได้นะ
ก็เลยมีพักนิดนึงคนดูก็เลยอาจจะหายแวบไปกลับมาใหม่

เพราะว่าวันนี้นะคะข่าวในช่วงโซเชียล
มีแต่ข่าวเด็ดแซ่บมันอย่างที่พี่มิ้วบอกจริงนะคะ
ข่าวแรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์นาทีระทึก
ซึ่งก็ทำเอาคนเห็นภาพนี้อกสั่นขวัญแขวนกันพอสมควรนะคะ
เป็นเหตุการณ์ระทึกการทะเลาะวิวาดกันของคนขับรถบรรทุก
ที่ก็มีเรื่องมีราวแล้วก็ถึงกับเอามีดเอาไม้มา
ประชันกันกลางถนนแบบนี้เลยล่ะค่ะ
นี่เราวงกลมเอาไว้ให้เห็นนะคะ
เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสระหว่างคนขับรถบรรทุกพ่วง
ในภาพเนี่ยจะเห็นชาย คนหนึ่งปีน ขึ้นไปตรง ประตู คนขับ บน รถ บรรทุกพ่วงพระประแดงเพิ่งขึ้นมาจาก เฮ้ยเอ้ยมุ่งหน้าไปพระประแดงค่ะ อุ้ย
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ หกสามห้าสอง เพชรบุรีค่ะ
แล้วก็ใช้เท้าถีบประตู
ก่อนจะมีพักพวกอีกคนนึงนะคะใส่เสื้อสีชมพู
ถือมีดเดินปรีลงมาจากรถ
หลังจากนั้นก็มีชายอีกคนนึงค่ะ
วิ่งถือไม้ตามไปสมทบที่หน้ารถบรรทุกคันนั้น
คือเป็น อาวุธร่อนเพียบเลย

แจ้งตำรวจไหมเธอ แล้วคือเกิด เหตุการณ์ยังไม่มืดดีด้วยนะคะ
รถคันที่ทำร้ายนี่คือรถหมายเลขทะเบียน แปดเจ็ด เก้าศูนย์สาม สี่ นครปฐมค่ะ แต่ ไม่รู้ว่าจะมี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนย่านพระรามสองบนทางพิเศษกาญจนาภิเษกนะคะ
ก็ มุ่งหน้าไป ยังพระประแดง สำหรับถนนเส้น นี้ เพราะ ว่า อุ้ย ดูดู

เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานความยาวประมาณนาทีครึ่ง

ก็เลยทำให้คลิปนี้เป็นที่โด่งดังบนโลกโซเชียลมากเมื่อวานนี้นะคะ

ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังสถานีตำรวจทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับรายงานถึงเหตุการณ์นี้แต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่ชาวเน็ตก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกัน มากมายนะคะ รถพ่วง ด้วย
ส่วนใหญ่ก็ขอให้ใจร่มกันหน่อย
ใช้รถใช้ถนนนะคะให้มีน้ำใจต่อกัน
ขณะที่บางความเห็นก็วอนให้ตำรวจนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็จับกลุ่มคนผิดมาดำเนินคดี
เพราะการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่อุกอาจ
ไล่ฟันกันกลางถนนอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยล่ะค่ะ
ซึ่งถ้าได้ฟังเสียงในคลิป

คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยถ่ายภาพเอาไว้

เขารายงานเป็นช่วงเป็นขั้นเป็นตอนเลย
เล่าเลยเสื้อสีชมพูมีอาวุธติดลงมาเนี่ย
ขอบคุณมากสำหรับชาวเน็ตก็นี่ไงก็เป็นผู้สื่อข่าวได้

ใช่อืมนะคะ

แต่ว่าไม่เหมาะสมแน่ล่ะสำหรับการมาฟันกันขนาด
กลัวเหมือนกันนะต่อให้ไม่ได้เป็นคู่กรณีดูแล้วก็น่ากลัว